คุณผู้ชมเมื่อสักครู่คุณก๊อฟบอกว่า
ไฟไหม้ครั้งเดียวก็ไม่เท่ากับโจรขึ้นบ้านสิบครั้งใช่ไหมคะ
แต่ว่าไฟไหม้สิบครั้งก็ไม่เท่ากับผีพนันเข้าสิงครั้งเดียวนะ
เพราะว่าแม้แต่ที่คุณก็จะไม่เหลือเลย

เป็นกรณีที่คนเคยรวยค่ะ
เสียเจ้าของร้านเพชรที่จังหวัดจันทบุรี

เพราะว่าไปก่อเหตุฉกเพชรจากเจ้าของธุรกิจชาวอินเดียนะคะ
แล้วก็ได้เพชรไปเนี่ยสิบกรัฐมูลค่าเนี่ยเดิมทีเดียวเนี่ยนะ
กว่าล้านบาทแต่ว่าเอาไปขายได้เงินห้าแสน
ที่จังหวัดจันทบุรีแล้วก็เมื่อวานนี้
ถูกนำตัวมาที่จุดเกิดเหตุก็คือแถวสนบังรักษ์
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ตำรวจสนบางรักคุมตัวนายพิพัฒน์พงษ์พัฒน์สุขสวัสดิ์พิพัฒน์ ชื่อ อ่านยากนะ เออ แล้วแต่ละครั้งเนี่ยก็ อ่า ต้อง บอกว่าเขา เปลี่ยนชื่อมาแล้วหลายรอบเพราะ เขาเคยก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง
เปลี่ยนชื่อเป็นว่าเล่นเลยนะคะแล้วก็เปลี่ยนชื่อให้มัน
ก่อเหตุลักขโมยเพชรน้ำหนักสิบกรัฐ
มูลค่ากว่าสิบล้านบาทนะคะตำรวจก็นำตัวนายพิพัฒน์พงษ์พัฒน์คนร้ายเนี่ย
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุเมื่อวานนี้เป็นอาคารพาณิชย์ห้าชั้น
ริมถนนสี่พระยาเขตบางรักซึ่งจุดนี้แหละค่ะ
คุณผู้ชมผู้ต้องหาได้มีการเจรจาจะซื้อเพชรจากนายหน้า
ไว้ให้อยู่ในร้านแล้วตัวเองก็หลบหนีขึ้นรถจักรยานยนต์ที่ชาวกัมพูชาเนี่ย
จอดรออยู่แล้วก็หลบหนีไปนะคะ คือหลังจากนั้นเนี่ย
ตำรวจก็พยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐานที่สุดแล้วตามไปจับกลุ่มตัวได้ที่จังหวัดจันทบุรี
ผู้ต้องหายอมรับสารภาพนะคะว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
วันเกิดเหตุฉวยโอกาสนำเพชรออกมาจากร้าน
บอกว่าจะไปตรวจสอบซิว่าเป็นเพชรจริงหรือเปล่า

จะได้ดูน้ำมันน้ำงามไหมของจริงไหม
ใช่สิบกรัฐสิบล้านเนี่ยโอ้โหต้องน้ำงามแน่เลยนะคะ
เพราะว่าตกกระหลัดละล้านกว่าบาท
คือคนร้ายออกอุบายแบบนี้บอกว่าเดี๋ยวจะนำเงินสดมาให้

หลังจากนั้นก็ปิดประตูล็อกไม่ให้นายวีกี้
ซึ่งเป็น นายหน้าค้าเพชรชาวอินเดียตามออกมา
แล้วสุดท้ายคนร้ายก็ขึ้นรถจักรยานยนต์ที่มีชาวเขมรเนี่ย
เตรียมจอดรอรับอยู่แล้วก็หลบหนีไปนะคะ
ส่วนเพชรของกลางเนี่ยคือคนร้ายบอกว่า
ได้เอาไปขายให้ชาวเวียดนามที่รู้จักกันในบ่อนคาซิโน
ฝั่งเขมรในราคาห้าแสนบาทเพชรเดิมเนี่ย
มูลค่าสักประมาณสิบกว่าล้าน แต่ตัว เองเนี่ย หายไปหลาย เท่า
ขายไปห้าแสนบาทนะคะโดยเงินห้าแสนบาท
ถามว่าเอาไปทำอะไรบ้างส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งแสนบาทเนี่ย
จ่ายให้กับชาวเขมรที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์
พาตัวเองหลบหนีเป็นค่าจ้าง อีกสี่แสนบาท
นำไปเล่นการพนันหมดตัวค่ะต้องบอกว่าชาวเขมรเนี่ยนะ
เขาเป็นคนงานเข็นผักในตลาด นะฮะผู้ต้องหาคนร้ายเนี่ยอืม
ว่าจ้างเข้ามาให้มาขับรถให้หน่อยเดี๋ยวให้ค่าจ้างหนึ่งแสนบาท
ซึ่งตอนนี้คนขี่รถจักรยานยนต์ก็ถูกออกไม้จับด้วย

ใช่ คุณผู้ชมจากข้อมูลเนี่ยนะคะพบว่าอดีตเนี่ย
ผู้ต้องหารายนี้เนี่ยเขาเคยรวยมาก่อนนะคะ
อดีตคนเคยรวยคุณผู้ชมก็เป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์นะ
คนเคยรวยใช่ว่าจะรวยตลอดการคนเคยจนใช่ว่าจะจนตลอดไป
เพราะความจนและความรวยไม่ใช่กรรมพันธุ์นะคะ
นี่แหละคนเคยรวยสุดท้ายจนค่ะ เพราะอะไรเพราะผีการพนันเข้าสิงนะคะอืม
อดีตนายเอเสียเอคนนี้เนี่ยเคยเป็นเจ้าของกิจการค้าขาย
อัญมณีในจังหวัดจันทบุรีจนมีฐานะร่ำรวยเลยทีเดียว
เป็นเศรษฐีเลยเข้าขั้นมหาเศรษฐีเลยก็ว่าได้
และในวงการเพชรเนี่ยเขาได้รับฉายาคือคนรู้จักกันในนามเสียเอ
แต่ภายหลังเสียเอคนนี้ติดการพนันอย่างหนัก
และประสบปัญหาทางธุรกิจก็เลยปิดกิจการ
สุดท้ายมีเงินเหลืออยู่สี่หมื่นบาท
ก็ออกอุบายว่าเอ๊ะสี่หมื่นบาทเนี่ยจะเอาไปทำอะไรดี

ก็ตัดสินใจเอาสี่หมื่นบาทไปเช่าร้านที่เกิดเหตุ
แล้วก็มีการติดตั้งประตูกระจกอัตโนมัติ
วางแผนเปิดร้านล่อเหยื่อให้ตายใจ
ว่าตัวเองเนี่ยมีร้านนะมีกิจการเป็นหลักเป็นแหล่งนะ ครับ
หลอกเหยื่อก็คือนักธุรกิจชาวอินเดียเนี่ย
สุดท้ายก็ไปฉกเขาได้เนี่ยนะเพชรสิบกรัฐ
และไปว่าจ้างคนเข็นผักซึ่งเป็นชาวเขมร
ที่จังหวัดจันทบุรีมาทำหน้าที่ขับรถจักรยานยนต์พาหลบหนี
แถววัดดวงแขก่อนแยกย้ายกันหลบหนีค่ะ
ส่วนประวัติผู้ต้องหารายนี้เนี่ยนะคะโอ้โห
เสียเอแต่ไม่ใช่เอชายานะคะ แต่ว่าไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ประวัติไม่ธรรมดาไปดูตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จนถึง สองพัน
เสียเอคนนี้มีประวัติกระทำการพฤติกรรมพฤติการแบบนี้เนี่ย เจ็ดถึงแปด ครั้งนะคะ
ครั้งล่าสุดไปก่อเหตุในพื้นที่สนบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็ไปหนีประกันในชั้นศาลก่อเหตุอีกครั้งหนึ่ง
ในพื้นที่สอนอบังรักษ์ซึ่งเป็นครั้งล่าสุดของล่าสุดเนี่ยนะ
สุดท้ายแล้วพนักงานสอบสวนนะคะท้ายคำร้องได้มีการ
ค้านการประกันตัวเพราะเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี
เพราะว่าพฤติการโอ้โหก่อเหตุโชคโชนแล้วก็ ซ้ำซาก นะคะมาแล้วหลายครั้งนะ
สารเองก็พิจารณาคำร้องแล้วก็สอบถามผู้ต้องหาแล้วไม่คัดค้าน

เจ้าหน้าที่ราชธรรมก็เลยนำตัวเสียเอคนนี้แหละ
ควบคุมตัวไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพต่อไป
ตอนแรกเนี่ยข่าวออกมาว่าคุณวิกกี้เป็นในหน้าขายเพชร
ตอนแรกแล้วพักหลังเขาก็สัมภาษณ์กับสื่อว่าเขาเป็นเจ้าของเพชร
เขาอยากได้เพชรคืนอยากได้คืนมาก
ไม่รู้ตอนนี้ไปอยู่ที่มือของชาวเวียดนามคนไหนก็อยากได้ได้เพชรเม็ดนั้นคืนมา
บอกว่าคือสิบล้านเนี่ยคือเขาหมดตัวเลยนะคะ
สุดท้ายเขาบอกว่าไม่ได้ต้องการอยากดำเนินขดงคดีอะไรหรอก
อยากได้เพชรคืนเพราะเขาไม่เหลืออะไรแล้วอะ คือเขา
ก็พยายามติดต่อเนี่ยผมเป็นในหน้ารับซื้อเพชรไง
ให้เข้ามาขายผมที่เมืองไทยที่กรุงเทพ

ก่อนหน้านี้เขารู้จักกันมาก่อนที่มหากรรมขายร้านเพชรที่นู่นเนี่ยเมืองทองธา
คือเขามีการจัดงานแล้วก็ไปเจอกันก็เลยติดต่อประสานงานกันมา
สุดท้ายก็ถูกจับไปได้นะครับ